ที่จังหวัดกระบี่ค่ะชาวบ้านรายหนึ่งนะคะเลี้ยงไก่ไข่
และหลังจากนั้นก็ต้องเอาไข่เนี่ยไปเก็บไว้เขาบอกว่าไข่เก็บไว้ตรงเนี้ย
มันหายไปบ่อยมากและหายไปจำนวนเยอะเยอะเขามีกล้องวงจรปิดค่ะ
เขานึกขึ้นได้ไปดูกล้องวงจรปิด ปรากฏว่าไปเจอไฟแว๊บแว๊บแว๊บ
โฉบมาที่บริเวณที่เขาเก็บไข่หลังจากนั้นก็โฉบผ่านหน้ากล้องไป
เขาบอกนี่แหละน่าจะเป็นสาเหตุเป็นกระสือมากินไข่แน่

คุณผู้ชมเห็นไหมเนี่ยดวงไฟมันค่อนข้างใหญ่นะ
เขาบอกแว๊บผ่านไปในจุดที่เขาเก็บไข่

คำพูดนี้เป็นคำพูดของนายสมพงศ์โดยประสม
เป็นเจ้าของจุดที่เลี้ยงไก่ไข่แล้วเขาก็เก็บไข่ไว้จุด
นี้เขาบอกเหตุการณ์มันเกิดขึ้นดูจากภาพกล้องวงจรปิด
ก็คือตีห้าครึ่งของยี่สิบกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
คุณผู้ชมจะเห็นดวงไฟสีขาวลอยไปลอยมาผ่านหน้ากล้อง
เขาเชื่อว่าแสงประหลาดนี้แหละเป็นสาเหตุที่ทำให้ไข่ไก่ที่เขาเก็บไว้เนี่ย
หายไปเป็นจำนวนมาก ให้คุณผู้ชมดูภาพกราฟิกหน่อยนะ
ดูภาพคลิปแล้วก็ดูภาพกราฟิกหน่อยเนี่ยนะคะ
ดวงไฟสีขาวค่ะลักษณะก็คือจะลอยวนเวียนที่หน้าบ้านก่อน
เห็นชัดเอาดูให้ชัดเอาเราเราตีความหมายไปตามที่เจ้าของบ้านเขาเชื่อเลยนะ
เขาเชื่อว่ามันเป็นแสงไฟกระสือเนี่ยนะคะ
ลอยวนเวียนไปหน้าบ้านก่อนหลังจากนั้นโฉบไปที่จุดที่เขาเก็บไข่
แล้วก็หายออกไปจากหน้าจอเขาบอกว่าตัวเขาเองเจ้าของบ้านเนี่ย
ก็ประหลาดใจฟังเสียงเจ้าของบ้านค่ะ
ทุนที่เป็นรังเลยแต่ว่าเคย เออหมดต่างรัง ไม่ หมดต่างรังเลย ไม่พบร่องรอยอะไรมั้งเนาะ มันเกิดอะไรขึ้นมาเราพอเรามาเล่ในวงจรปิดเนี่ย การสู้เหล่าพอสู้เหล่า
เราก็ไปสอบถามผู้เชี่ยวชาญให้ด้วยเอาคลิปคลิป
นี้ไปให้ผู้เชี่ยวชาญผู้เชี่ยวชาญคือผู้มีความรู้ด้านการถ่ายภาพ
ตรวจสอบดวงไฟประหลาดนี้หน่อยผู้เชี่ยวชาญมองว่าอาจจะเกิดจากการมีแมลงบางอย่าง
คลานหรือบินผ่านหน้ากล้องไปในช่วงเวลากลางคืนกล้องวงจรปิดเนี่ยมันจะเปิดแสงอินฟราเรด
พอแมลงบินเข้าไปหน้ากล้องก็จะทำให้เห็นเป็นแสงสีขาวแว๊บแบบนี้
นี่เป็นผู้เชี่ยวชาญเขาบอกนะแต่ตัวอะไรที่เข้ามากินไข่นั้น
ผู้เชี่ยวชาญบอกก็ตอบไม่ได้จริงเหมือนกันว่าทำไมมันไข่ไข่มันหายไปไหน
ได้อย่างเดียวว่าแสงไฟน่าจะเป็นแมลงที่บินผ่านหน้ากล้องค่ะ